ที่ได้มีการแถลงเกี่ยวกับกรณีความแปลกประหลาดนะฮะ
หลังจากที่มีการนำบันทึกการประชุม
มาที่ประชุมกัน ยี่สิบหก เมษายน
แล้วมันแปลกประหลาดตรงที่ว่าคลิปภาพและเสียงการประชุม

สรุปรายงานการประชุมที่เป็นเอกสารลงนาม
โดยคุณคิมสิริทวีชัยประธานคณะกรรมการบริษัท

คราวนี้คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่า
โอ้โหเรื่องนี้ต้องดูนะว่าคุณคิมมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าบริษัทอินทัชมีส่วนเกี่ยวข้อง
มีคนที่ลงนามในเอกสารเหล่านั้นปกปิดข้อมูลหรือว่าแสดงข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่านะครับประเด็นที่สองก็คือประเด็นแปลกประหลาดนะครับเพราะว่าคลิปการประชุมเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของไอ้พวกงบการเงินอะไรต่างๆนะครับ
เคยส่งต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมปี หกหก
ปรากฏว่ามีการระบุประเภทธุรกิจว่าเป็นสื่อโทรทัศน์คุณ
และระบุสินค้าบริการว่าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน
แต่ทีนี้นะฮะในส่วนที่คุณคิมพูดในอะไรนะการประชุมเนี่ย
ปรากฏคุณคิมพูดว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องรอเรื่องของการตัดสินคดี
แล้วมันจะทำให้คุณคิมไม่รู้เรื่องของการส่งงบประเภทสื่อหรือเปล่า
อะไรแบบนี้มันมีความแปลกประหลาดตรงนี้นะฮะ
คือเรื่องนี้ต้องมีการอธิบายยาวคุณผู้ชมถึงจะเข้าใจนะ
ดังนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามในช่วงข่าวเย็นของเรา
ข่าวนิวโชว์ของเราก็จะเจาะประเด็นนี้นะฮะ
ว่ากรณีที่คุณชัยธวัฒน์เลขาพักก้าวไกลเขามาจับโป๊ะ
จับพิรุษตรงนี้เขาจับว่ายังไงบ้าง
ไอ้คลิปนั้นด้วยนะคลิปนั้นว่ามีการตัดต่อมีการคัดชนไหม
นี่นักข่าวของเราไปถามแบบโปรดิวเซอร์ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย
ส่วนจะออกมาว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามในข่าวอื่นในช่วงข่าวอื่นด้วยนะคะ
เพราะว่าก้าวไกลยังถือว่าเป็นการปลุกผีไอทีวีเอามาหลอกมาหลอนคุณพิธาอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแหมประเด็นการเมืองเริ่มต้นสัปดาห์ก็ร้อนแบบนี้แล้ว